อาคารทิ้งขยะที่สร้างโดยเทศบาลนครสงขลา
ถูกนำมาวางไว้บริเวณชายหาดแหลมสมิลาจังหวัดสงขลาหลายจุด
หลังที่ผ่านมาชายหาดแหลมสมิลาแห่งนี้ต้องเจอกับปัญหา
ฝูงลิงที่อาศัยอยู่บนเขาน้อยลงมาคุ้ยเขี่ยอาหารตามถังขยะจนกระจัดกระจาย
ทำให้เกิดความสกปรกและเป็นปัญหาเรื้อรัง
กระทั่งทางเทศบาลนครสงขลาจัดตั้งอาคารทิ้งขยะขึ้น
โดยมีรูปทรงคล้ายตู้โทรศัพท์ด้านในใส่ถังขยะเอาไว้
เพื่อเป็นช่องสำหรับทิ้งขยะลงไปในถัง
แก้ปัญหาลิงคุ้ยขยะทำให้ลิงไม่สามารถเข้าไปคุ้ยขยะในถังได้อีกต่อไป
ชาวเมืองสงขลารวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เห็นอาคารทิ้งขยะต่างชื่นชม
ในแนวคิดของทางเทศบาลที่นำวิธีนี้มาแก้ปัญหาลิงคุ้ยเขี่ยขยะจนสำเร็จ
หากหน่วยงานไหนจะนำไปเป็นต้นแบบเพื่อแก้ปัญหาลิงคุ้ยขยะหรือแก้ปัญหารกรุงรังก็สามารถนำไปใช้ได้